ช่วงเย็นของเมื่อวานนะครับเจ้าหน้าที่ด่านตรวจสัตว์ป่าหนองคาย
ส่วนที่กำลังกันเข้าไปตรวจตลาดแจ้งสว่างหลังจากมีการลักลอบค้าสัตว์ป่าคุ้มครอง
ก็สามารถไปจับกลุ่มนายวิเชียนพังตุ้ยครับพร้อมกับซากเป็ดแดงใส่ถุงแยกขายถุงละหนึ่งตัว
รวมหกตัว นอกจากนี้ก็ไปพบซากเป็ดแดงอีกยี่สิบเจ็ดตัว
แล้วก็ซากตะกรวดอีกหนึ่งตัวแช่ในถังน้ำแข็งในแผงใกล้กัน
ไม่มีใครแสดงตัวเป็นเจ้าของคาดว่าจะไหวตัวแล้วก็หนีไปทันนะครับ
เจ้าหน้าที่นำตัวนายวิเชียนส่งตำรวจโรงพักเมืองหนองคายดำเนินคดีครับ
ในข้อหาครอบครองสัตว์ป่าคุ้มครองโดยไม่ได้รับอนุญาตและค้าซากสัตว์ป่าคุ้มครองโดยไม่ได้รับอนุญาตครับ